สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่ สด ใหม่
ให้เยอะ กาโตะ โอ้โห ติดตามตลอดใช่ไหมคะ เปิดมาคำนี้เลยเหรอคะ
คุณพี่ แบบทั้งวันคนโทรมาถามเรื่องกาโตะฉันบอกฉันไม่รู้ ใครเห็นแชทหลุด
เห็นแล้ว ก็สรุปวันนี้เหมือนเขาบอกกาโตะเอาคืนเหรอ ใช่ไหม
แบบมีแชทออกมาอีกว่าเหมือนกาโตะอะโดนโดนเรียกค่าไถ่เหรอหนู ที่ให้จ่าย
เงินใช่ป่ะคะ อืมแล้วก็แบบว่ามีนักข่าวท้องถิ่นไปเอาเงินนาง
สามแสนสรุป เขาก็ไปแจ้งความนี่คุณแม่ ก็คือเรื่องเรื่องเนี้ยมันคือเปิดเผย

ข้อหาทำนองเหมือนกับว่าหมินประมาท ไปหาว่าเขารับเงินอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าพอเข้าสู่กระบวนการปุ๊บ เขาจะได้สืบกัน
เขาจะได้สืบเลยคือถ้าสมมุติสมมุติว่าหมินประมาทจริงคือไม่ได้โอนจริง
มันต้องไม่มีสลิปแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าทิศกาโตะมีสลิป
จะได้รู้กันไป นั่นแหละแล้วเขาบอกมีพระผู้ยงพระผู้ใหญ่เอง
เมื่อวานที่ตัวเองได้มีโอกาสสัมภาษณ์หมอปลาไงหมอปลาบอกว่ารู้
เพราะว่าหมอปลานั่งฟังอยู่ในวันนั้นด้วยที่มีการสัมภาษณ์ หมอปลาเป็นคนส่งไม้กัญชัย
เรื่องนี้แล้วก็ปรากฏว่าเขาบอกว่าเหมือนจริงแล้วกาตกก็อ้อยไปเรื่อยเหมือนกัน
คือด้วยความที่อ้อยวันดีคืนนี้ก็แบบเหมือนมีแม่ใหม่มาทำบุญ
ก็บอกเนี่ยดวงจะต้องมีแฟนเป็นแม่ม่ายนะแล้วเนื่องจากกาโตะ
ต้องยอมรับว่ากาโตะก็เป็นผู้ชายหน้าตาดี เขาหน้าตาดี กาโตะก็เป็น
คารมคมคายดี
แล้วดูสิแล้วเราไปทำให้เมื่อคืนฉันนั่งไปนั่งดูอะคลิปกาโตะที่เท่
แบบนู่นแบบนี้อะไรอย่างนี้อ๋อเข้าใจเลยอะทำไม

ตัวอย่างของกาโตะนี่ กว่าคุณจะทิ้งเขาไป
อย่ารักใครเพราะเพียงเห็นเขาเป็นคนดี
เพราะถ้าคุณเจอคนที่ดีกว่าคุณจะทิ้งเขาไป
อย่ารักใครเพียงแค่เห็นเขาเป็นคนรวย
เพราะถ้าคุณเจอคนที่รวยกว่าคุณก็จะทิ้งเขาไป
อย่ารักเขาเพียงแค่เขาเป็นคนสวย

จงรักในสิ่งที่เขาเป็น
หลวงพี่กระจกครับขอคำคมหน่อยครับผม

แต่จงสรรหาคนที่เข้าใจเจริญพรโยม
นั่น ที่จริงก็ไม่ใช่เป็นพระ คือเป็น

อย่างที่เขาบอกเดี๋ยวนี้เขาใช้คำว่าอะไรแครอทนั่นน่ะ
เนี่ยอาชีพ หนุ่มเรียกว่าแครอท พี่หนุ่มเรียกแครอท

เสื้อเราไปซื้อบางตัวน่ะก็ตัวละเออตัวละห้าร้อยหก
ทุกวันนี้ทั้งชุดน่ะชุดสีส้มยูนิฟอร์มพระอะ
ก็เจ็ดร้อยเอาผ้าอย่างดีหน่อยก็สองพันกว่าบาท
ถูกไหมเราไปร้านขายสังขทานที่ไหนก็มี
แค่นั้นเองวันนี้มันจะต้องแยกว่า
คนที่ใส่พระเป็นอาชีพไว้หลอก
คนกับพระมันต่างกันนะ

อาจจะเป็นคนโอเคล่ะเหมือน
แต่พูดเก่งนึกออกป่ะถ้า
คือนำเสนอเก่งเอางี้ดีกว่า

คือจำได้ไหมคะที่ทิศไพรวัลก็บอกไงว่า
วิธีการนำเสนอของเขาเนี่ย
มันโดนใจหรือว่ามันติดหูฟังง่าย

ก็เหมือนกับเราอ่านข่าวกันอะ เขามีการพูดนะคะกาโตะมีการพูดว่า
เอาล่ะสาวตองเนี่ยน่าจะแบ็คเมย์เขา
ปรากฏว่าวันนี้ครูรักอะค่ะ
ครูรักที่เรารู้จักกันในฐานะนักแสดง
หรือว่าผู้กำกับนะคะครูรักศรัทธาสัทธาทิพย์

เคยคบหากับคนชื่อตองมาก่อนหน้านี้

ทีนี้เนี่ยครูรักเขาก็บอกว่าตอนที่คบหาคุณตองเนี่ย

ก็ไม่อาจจะมีบางอย่างที่แบบเข้ากันไม่ได้
คุยกันแล้วเข้ากันไม่ได้เข้าใจกัน
ก็เลยตัดสินใจว่าเอาล่ะถ้าอย่างนั้นไม่สารสัมผัสกันต่อ

เหมือนที่เขาบอกนะตอนนี้ว่าเขาไม่สบายอยู่นะคะ
แต่ในช่วงนั้นคุณตองมีทานยานอนหลับ
แล้วก็รักษาอาการเกี่ยวกับเรื่องของโรคซึมเศร้า
แต่ก็ไม่ถึงขั้นที่แบบว่าทำร้ายตัวเอง
หรือว่าพูดจากเกลี้ยวกาดใส่คนอื่นอะไรแบบนี้
ส่วนกรณีเรื่องของการแบล็คเมลเพื่อที่จะเอาเงินเนี่ย

คุณครูบอกว่าตนเองมองว่าไม่จริง

เขาบอกว่าเอ๊ะเขาก็ทำงาน

ที่จะมาเอาเงินของตนเองแต่อย่างใด

คือเขาบอกว่าพอทราบข่าวก็ตกใจ

เหมือนตอนนี้ดูไปดูมาเหมือนคดีนี้ก็
มันเป็นคดีแบบต้องบอกว่าไงดีวะ

แบบนี้มันเข้าข่ายล่วงละเมิดไหม
คือต้องบอกว่ามันไม่ได้เป็นคดีทางเพศนะคะ

เพราะว่าเขาไม่ได้มีการล่วงละเมิดกันถูกป่ะคะ
เพราะว่าคือเหมือนอะเขาคบกัน

ถ้าสมมุติว่าเราอนุมานจากแชทที่คุยกัน

เพราะว่าอีกฝ่ายนึง

ซึ่งมันผิดกฎอาบัติปราชิก

ก็คือจีบกันเป็นเหมือนแฟนกันเลยแหละ

ออกมาที่วัดจะไม่สงสัยเหรอ

เออเขื่อนนี้เขาไปกินกันเหรอ
แล้วเขาจะพูดไหมว่าเนี่ยทำ
ทำคุณประโยชน์ให้กับนครศรีธรรมราช

ข่าวกรณีอะไรไปสรรเขื่อนกันหรือเปล่าตลอด
แม้กระทั่งไทยรัฐออนไลน์เนี่ยค่ะ

เอาล่ะจังหวัดนครศรีธรรมราชช่วงนี้

โอ้โหคนเช็คกันเต็มเลย

ท็อปเลยค่ะนั่นแหละ ก็คือเอาง่าย

หนึ่งในหมวดแหล่งท่องเที่ยวประจำวันที่
พฤษภาคมเช็คอินเมืองคอน
ใช่ไหมน้อง เขื่อนกระทูล โอ้โหชาวบ้านก็อู้ร้านอาหงร้านอาหาร ใช่ค่ะ อืมค่ะ

อยู่ที่อำเภอพิปูนนะครับ
เขาบอกเนี่ยที่เขื่อนนี้ไปชมพระอาทิตยามเย็น
ร้านอาหารเอ่ยรีสอร์ทเอ่ย
ที่ต้อนรับนักท่องเที่ยวที่จริงแล้วก็บอกว่าเป็นเป็นเขื่อนที่

แต่ก็ทำให้พวกเราได้รู้อ๋อ

เผื่อใครไปเที่ยวก็ลองไปที่นี่ดูได้อย่างนี้
เออเอาเอาเอา

ในช่วงแต่หนึ่งพฤษภาคมเป็นต้นมาเนี่ย
อดผู้เสียชีวิตสำหรับการติดเชื้อโควิดสิบเก้าเนี่ย

จาก๑๒๐กว่า๑๓๐ทำไมมันฮวบฮาบลงมา

แล้วก็ลดลงอย่างต่อเนื่องจริงนะคะ
ต้องบอกว่ารองศาสตราจารย์ในแพทย์ธีระ วรธนารัฐ
ท่านก็มีการออกมาโพสต์เกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะ
บอกว่าตัวเลขการตายที่ลดฮวบห้าไปนั้นเนี่ย
เพราะรายงานออกมาเฉพาะการตายจากโควิด
แต่ไม่ได้รายงานจำนวนการตายที่ตรวจ
พบว่าติดเชื้อโควิดด้วยนะคะ
ทั้งทั้งที่การติดเชื้อเนี่ยค่ะ
มันอาจจะส่งผลทำให้ร่างกายแล้วก็โรคที่ผู้ป่วยมีอยู่เนี่ย

ทีนี้สังคมไทยควรจะเรียกร้องให้รายงานตัวเลขทั้งสองประเภท
ฉะนั้นจะยิ่งทำให้ภาพที่เห็นไม่ครบถ้วน
คือเขามีการแยกจำนวนการเสียชีวิตออกเป็นสองกลุ่มด้วยกันนะคะ
ก็คือหนึ่งเสียชีวิตจากโควิดสิบเก้า

แล้วก็สองเสียชีวิตจากโรคร่วม
แล้วก็พบว่าติดเชื้อโควิดด้วย

ก็จะเกิดประโยชน์ต่อการวางแผนดูแลรักษาแล้วก็การป้องกันค่ะ
แต่ว่าจำเป็นจะต้องนำเสนอให้สาธารณชนได้ทราบทั้งสองกลุ่ม
เพราะว่าสถานการณ์การระบาดจริงนั้น
มันครอบคลุมคนทั้งสองกลุ่มประเภทเลย
คือจะบอกว่าโอเคเราติดเฉพาะโควิดอย่างเดียวตอนนี้
แล้วเสียชีวิตเนี่ยก็คือมีการรายงานตัวเลขอย่างที่เราเห็นอยู่ณปัจจุบัน
ทีนี้ถ้าเลือกนำเสนอเพียงส่วนเดียวอะค่ะ
มันก็จะย่อมทำให้ประชาชนเข้าใจคลาดเคลื่อน
เห็นเพียงแค่ภาพบางส่วนของจำนวนผู้เสียชีวิตแล้วก็ติดเชื้อทั้งหมด
ที่สำคัญมันก็คือว่าการไม่ได้รายงานจำนวนการเสียชีวิต
ที่ตรวจพบว่าติดเชื้อโควิดถือเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสม
คุณหมอบอกแบบนี้เสนอทั้งสองส่วนพร้อมกับยอดรวม
ก็จะทำให้ระบบรายงานมีความละเอียดรอบครอบโปร่งใส
แล้วทุกคนก็เข้าถึงข้อมูลได้
ทีนี้ทางผู้อำนวยการกองระบาดวิทยากรมควบคุมโรค
ท่านก็มีการออกมาบอกว่าการรายงานผู้เสียชีวิตเนี่ย
มีการปรับรายงานแยกนะคะใช้คำนี้

ระหว่างกลุ่มติดเชื้อโควิดปอดอักเสบแล้วก็เสียชีวิต
เพราะว่าจริงถ้าป่วยเป็นโควิดเลยเนี่ย
มันจะตามมาด้วยการปอดอักเสบแล้วก็จะเสียชีวิต

กับกลุ่มที่มีโรคเรื้อรังเป็นอยู่แล้วอย่างเช่นอะ
บางคนเป็นมะเร็งเป็นโรคไตต่างนานาถูกไหมคะ
แล้วก็ตรวจพบว่าตัวเองเป็นโควิดด้วย

เพื่อให้มันสอดคล้องกับสถานการณ์เรื่องของการติดเชื้อนะวันนี้
แล้วก็การเสียชีวิตที่มันเกิดขึ้นจริงค่ะ
ซึ่งทั้งสองกลุ่มมีมาตรการที่จะลดการตายจากการดูแลรักษาที่มันต่างกัน

ก็จะได้ช่วยวางมาตรการในเรื่องของการรักษาได้นะคะ
สายพันธุมิครอนส่วนใหญ่อันนี้อย่างที่บอกไป
ไม่มีอาการหรืออาการไม่ได้มาก
แต่หากว่าถ้าเกิดคนคนนั้นเขาไม่ได้ฉีดวัคซีน
มันมีโอกาสไงว่าจะป่วยหนักแล้วก็ทำให้เสียชีวิตสูงอยู่ดี
นั่นแหละค่ะ ก็เลยต้องดูกันต่อเพราะว่า ไม่หรอก

พอไปซื้อยากินเองเชื้อก็เลยกระจาย
เพราะว่าไม่เข้าคือไม่มีใครควบคุมถูกไหม
อ่าก็บางคนก็ออกมาข้างนอกมาอะไรไป

แต่คนแค่สงสัยว่าช่วงนี้คนรอบตัวเราอย่างนี้

แต่ทำไมมันยอดมันลดลงเรื่อยอย่างงงแม่

คือคนเดี๋ยวนี้คืออย่างจริงมีคนที่รู้จักเหมือนกันนะคะ
ติก็ถามกันว่าเออไปหาหมอเข้าโรงพยาบาลอะไรยังไงไหม
แล้วก็แบบ ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้น

ที่มีหมอออกมาพูดว่าจะตื่นเต้นอะไรกัน
เดี๋ยวติดทุกคนอยู่แล้วอะ อู้แต่เราไป อืม

คนไปลุมประนามด่าหมอกันนะว่าไปพูดอย่างกันแน่

ละยอดคนติดวันนี้มันสองล้านกว่าเกือบสามล้าน
แต่จริงแล้วคนเราเนี่ยมันมีอยู่เจ็ดสิบเกือบเจ็ดสิบล้านถูกต้องไหมครับ
แต่ฉันว่ามันเกินอะ ตอนนี้จริงจริงก็ต้องไปดู
ในกลุ่มของผู้ป่วยที่อาการหนักแหละก็คือผู้ป่วยที่ปอดอักเสบค่ะ
ตอนนี้ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบเก้า รายในขณะที่ใส่ท่อช่วยหายใจนะคะ
แปดร้อยกว่าอยู่ดีนะแปดร้อยสี่รายก็คือตอนนี้อย่างที่เราบอก
ถ้าเราไม่ได้ดูตัวเลขสำหรับผู้ติดเชื้อรายใหม่ในแต่ละวันเนี่ย
ก็ต้องไปดูในส่วนของกลุ่มอาการที่อาการหนักนี่แหละ
อันนี้น่าเป็นห่วงในกลุ่มอาการหนักซะมากกว่าค่ะ
อยากจะถามอย่างนี้ว่าจริงแล้วเนี่ยเดี๋ยวก่อนไปครบทรงชาติ
วันนี้ช่วงนี้ทำไมมีคนพูดถึงการเมืองกันเยอะพอสมควร

เหมือนประมาณว่าโอเคล่ะใกล้ถึงวันหนึ่งเดือนนี้

คนนี้จะได้ไปต่อไหมนายกจะได้ไปต่อไหม
มนตรีจะได้ไปต่อไหมรวมไปถึงว่าเฮ้ยมันใกล้ถึงวันที่พลเอกประยุทธ์ถ้าสมมติเราจะนับกันจริงๆอะ ครบแปดปีนะ ครบวาระแปดปีตามกฎหมายจริงๆคือนายกห้ามดำรงตำแหน่งเกินแปด ปี ครบวาระ ค่ะ อืม
นายกประยุทธ์จะได้ไปต่อไหมถ้านายกไม่ได้ไปต่อ

มีคนเชื่ออ้าวแสดงว่าคนที่จะได้คนที่จะต้องขึ้นนั่งเป็นนายกแทนคือ
พลเอก ประวิทย์วงสุวรรณ

เดี๋ยวกลับมาไล่เลียงให้ฟังนะฮะพักกันสักครู่ฮะ
ก็จริงแล้ว การเมือง
เริ่มกลับมาเป็นที่พูดถึงอย่างที่เราบอกว่าเราจับตามองเดือนพฤษภาคมเนี่ย
มันจะมีการคนจะกลับมาสนใจเรื่องการเมืองกันอีกเยอะ
แต่แหมแตงโมยังไม่จบสรรเขื่อนมาต่อสรรเขื่อนปุ๊บ
รองหัวหน้าพักยังไม่จบวันนี้รองหัวหน้าพักมีการเอาหลักฐานขึ้นมาต่อสู้อีก
มีการประกันตัวอีกเยอะแยะไปหมด อืมก็เลยยังไม่ถึงการเมืองสักครั้งหนึ่ง ค่ะ
เมื่อวานจริงแล้วรองวิศนุก็พูดค่อนข้างจะชัดเจนเหมือนกัน
ถ้าสมมุติใครเป็นคอการเมืองใครติดตามไทยรัฐของเราเนี่ย
คนไปถามเพราะว่าอย่างที่เรารู้ว่าถ้ารัฐบาลชุดนี้
คุณวิศนุก็พูดเลยว่าคำถามหนึ่งที่สื่อมวลชนถาม ว่าถ้าเรานับตามกฎหมาย
คือนายกรัฐมนตรีหนึ่งท่านเนี่ยจะดำรงตำแหน่งได้ไม่เกินแปดปี ถูกต้องไหมฮะ
พลเอกประยุทธ์นี่ พลเอกประยุทธ์เนี่ยถ้าจะนับก็คือครบวาระแปดปีแล้ว
หลังจากนี้ปุ๊บเอ้าสภามันยังไม่จบไง
ถ้าจะบอกว่าอยู่ครบเทอมเนี่ยก็ต้องเตือนเมษาปีหน้าถูกต้องไหมมิ้น
เมษาปีหน้าปีหกหกนั่นคืออยู่ครบเทอม
จะทำยังไงอะ ใครจะมาเป็นนายกล่ะ
ความจริงแล้วเนี่ยห้าคนนายกคำว่านายกสำรองเนี่ย
คุณอภิษฎเวชาชีวะเพราะอะไรตอนนั้นเป็นคันดิเดตนายกจากภักดิ์ประชาธิปัตย์
คุณอนุทินชาญวิรากูลตอนนั้นเป็นคันดิเดตนายกจากภูมิใจไทย
คุณชัยเกษมนิติสิริเป็นคาดิเดตจาก
ตอนนั้นเพื่อไทยเราส่ง๓คนเพื่อไทยเนี่ยส่ง๓คน
คนที่หนึ่งคือสุดารัฐเกยุราพันธ์คุณหญิงสุดารัฐเกยุรพันธ์
แต่ตอนนี้คุณหญิงสุดารัฐเกยุรพันธ์ไปเปิดพักใหม่แล้ว
เพราะฉะนั้นคุณชัดชาติสิทธิพันธ์ตัดทิ้งเพราะว่าไปลงผู้ว่าแล้ว
เพราะฉะนั้นเหลือใครคุณชัยเกษมนิติสิริ
ที่จริงแล้วเรายังไม่รู้ว่าคุณหญิงสุดารัฐก็ยังมีโอกาสอยู่นะฮะ
เพราะว่าชื่อยังอยู่แม้จะเปลี่ยนพักไปแล้ว
แต่ก็ชื่อตอนนั้นแคนดิเดตนายกอะ ยังมีโอกาสเป็นอยู่
อันนี้ในส่วนของนายกสำรองแต่จริงเขามีนายกรักษาการอยู่สองรายชื่อด้วยเหมือนกัน
นายกรักษาการหมายถึงว่าไอ้นั่นน่ะคือประเด็นหลักเลย
ห้าท่านเนี่ยคงจะอีกยาวยาวนานกว่าจะถึง
เพราะฉะนั้นถ้า พลเอกประยุทธ์โดนตัดว่าโอเคครบแปดปีแล้วไปต่อไม่ได้ ค่ะ
คนที่จะขึ้นมาเป็นนายกเขาบอกรักษาการ
ใช้คำว่ารักษาการเนี่ยมีสองคนคือหนึ่งพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
ซึ่งคนก็พูดกันหนาหูเหมือนกันว่าเอ๊ะลักษณะว่าจะมาไหม
เพราะว่าตั้งแต่ปูมาว่าเป็นหัวหน้าพักพลังประชารัฐและ
แล้วก็เริ่มที่ว่ามีติดปงติดป้ายแล้วก็เป็นรูปพลเอกประวิตร
หรือว่าเขาก็กะกันว่าหรือว่าจะให้มารับช่วงต่อ
นักข่าวไปสัมภาษณ์ท่านอยู่นะท่านไม่ค่อยตอบ
ไม่ตอบ ไม่ตอบเรื่องนี้ ไม่ตอบเรื่องนี้มีคนไปถามอยู่ ไม่ตอบอันนี้ ขึ้นรถหนีเลย รู้อยู่แล้วนึกออกปะล่ะ
แต่คุณวิศนุก็อยู่ในชื่อด้วยนะ
คือวันนี้พลเอกประยุทธ์คนก็ไปถามเขา
จริงแล้วเป็นประธานการประชุมคอรมออย่างที่เรารู้วันนี้วันอังคารเนาะ
ก่อนเข้าประชุมเนี่ยพลเอกประยุทธ์ก็ไม่ตอบคำถามสื่อมวลชน
เรื่องที่พลเอกประวิทย์วงสุวรรณเนี่ยยืนยันว่า

เขาบอกว่าเขาสนับสนุนให้พลเอกประยุทธ์เป็นนายกต่อ
เพียงแต่หันมากล่าวทักทายสวัสดีจ้า

ในส่วนของพลเอกประวิทย์วันนี้คอรมอทุกคนจะต้องมาหมด
ถูกต้องไหมครับเพราะเป็นการประชุมคอรมอล
พลเอกประวิทย์น่ะก็ไม่ได้ตอบคำถามสื่อมวลชนเช่นกัน
หลังถูกถามว่าพลเอกประยุทธ์ต้องพ้นตำแหน่ง
จากกรณีดำรงตำแหน่งนายกเกินแปดปีเนี่ย
พลเอกประวิทย์บอกสามารถเป็นนายกรักษาการได้
ถามว่ายืนยันเรื่องตำแหน่งนายกจากปากท่านได้หรือเปล่า

คนก็เลยไปถามคุณอนุทินชาญวีรกูล
อย่างที่บอกว่านี่คือนายกที่แบบว่าเป็นคาดิเดตนายกจากภูมิใจไทย
แล้วตอนนี้จริงแล้วเนี่ยคุณอนุทินเองก็คือเป็นรองนายกรัฐมนตรีอยู่แล้ว
เขาบอกว่ากรณีที่เป็นหนึ่งในบุคคลที่อยู่บัญชีรายชื่อคันดิเดตนายกเนี่ย
หากเกิดอุบัติเหตุใช้คำว่าอุบัติเหตุทางการเมืองด้วยกัน

บัญชีรายชื่อดังกล่าวเนี่ยเป็นผลพวงจากการเลือกตั้งเมื่อปีหกสองถูกต้องไหมครับ
ที่ทุกพักต้องเสนอว่าจะเสนอใครเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย
ซึ่งก็เป็นไปตามบทบรรยัติของเรื่องรัฐธรรมนูล
ถามกระแสข่าวว่าจะมีการซื้อพักเล็กห้าถึงสามสิบล้านเนี่ยเพื่อล้มพลเอกประยุทธ์

หมายถึงว่าถ้าสมมุติมีการซื้อแล้วมีการโหวต

คุณเอ่อ ไม่ใช่ อภิษฎ

เอาเรื่องเนี่ยเหมือนกับเราตอนที่เลือกตั้งเสร็จใหม่ก็ต้องมีการโหวตนายก
เพราะฉะนั้นการโหวตนายกก็ต้องใช้เสียงข้างมาก ของสส
เพื่อล้มพลเอกประยุทธ์คุณอนุทินบอกว่ามันมีแต่ข่าวนะฟังดูแล้วมันไม่มีเหตุผล
มันมีเหตุผลหรือเปล่าถ้าฟังแล้วมันไม่มีเหตุผลเราก็ไม่ให้ความสำคัญ
โดยการกระทำก็ไม่น่าเป็นไปได้สอสอแต่ละคนเนี่ยถ้าเข้ามาแล้วทำตัวแบบเนี้ย
แต่ละพักการเมืองก็ต้องมีมาตรการนะฮะมีการบริหารจัดการซึ่งพักภูมิใจไทยไม่ได้มีแบบนี้
แต่ถ้าเราย้อนกลับไปเนี่ยพักภูมิใจไทยเป็นพักหนึ่งนะฮะที่สามารถมีงูเห่าเยอะที่สุด
ต้องยอมรับอย่างนี้หรือแม้กระทั่งตอนที่พักเพื่อไทยขับออกก็ไปอยู่ภูมิใจไทยส่วนใหญ่
เพราะฉะนั้นทำให้รู้ว่าขุมกำลังของภาคภูมิใจไทยเขาเยอะเหมือนกันเยอะ
กระแสข่าวการซื้อตัวสอสอเพื่อล้มนายกคุณอนุทินบอกว่าต้องไปถามคนที่ซื้อที่ขาย
แต่ในพักร่วมรัฐบาลตอนนี้คุณอนุทินบอกว่าไม่มี
และหัวหน้าพักร่วมรัฐบาลแต่ละพักเนี่ยยังไม่ได้นำเสนอเรื่องการควบคุมสสไม่ได้ด้วย อื
ทุกคนยังอยู่ในมันก็เหมือนกับถ้าจะพูดจริงมันก็ไม่คุ้มเนาะมันเหลือแค่ปีกว่าเองอะ

ก็แสดงว่ายังยังต้องเป็นได้อีกสมัยหนึ่ง
ชไม่นับเขายังเป็นได้อีกสมัยหนึ่งอะ คือเหมือนรองวิษณุพูดบอกว่าอยู่ที่ศาล
ตัดสินก่อนถ้าสารพิจารณาว่ามันเข้า
เข้าว่าถือว่าครบวาระแปดปี
ถ้านับสมมุติว่านับนะคะเป็นแปดปีปุ๊บ
ก็ต้องเป็นรักษาการเบอร์หนึ่งก่อน

ถ้าเบอร์หนึ่งไม่โอเคปุ๊บหรือว่าไม่รับปุ๊บ

ซึ่งสองคนนี้มีอำนาจในการยุบสภาได้
แต่ไม่เคยมีมาก่อนที่รักษาการนายกยุบสภา
ถ้าเกิดยุบปุ๊บเป็นหน้าที่ของคุณชวนแล้ว

ให้เลือกนายกใหม่จากรายชื่อสำรองห้าคนนี้สามถึงเจ็ดวัน
ระยะเวลาในการเลือกนายกใหม่ตามรายชื่อนั้น

ก็คือทั้งหมดเสียงเฉพาะสอสอห้าร้อย

ต้องใช้สวก็คือเหมือนกลับไปเริ่มนับหนึ่งใหม่

สห้าร้อยบวก ก็เหมือนตอนเลือกนายก

ใช่ต้องไม่รู้ไม่รู้เออเราไม่รู้

เออเราไม่รู้

ผู้ว่ากรทมค่ะเขาลงหาเสียงกันแบบ

คือหาเสียงสำหรับผู้ว่ากรทมด้วย

ไม่มีนะโอเคเล่าไปแล้วเนาะทั้งหมดทั้งหมด
ก็น่าจับตามองหลังจากนี้เกี่ยวกับการเมืองเหมือนกัน
อยู่ที่ว่าไอ้ตอนที่เขาเขาบอกว่าเขามาเป็นนายกโดยที่ไม่ปกติ
เหตุการณ์ไม่ปกติ จะนับหรือเปล่า ถ้าสมมติไม่นับ ใช่ เออ
แสดงว่าพลเอกประยุทธ์ยังมีโอกาสเป็นนายกได้อีกสมัยหนึ่งนะ
รอติดตามตอนต่อไป อะดูเรื่องของคุณแตงโมกันหน่อยนะคะ ตอนต่อไปเร็วนี้
ก็ไม่แน่ใจว่าจะเรียกว่าใกล้บทสรุปได้หรือยัง
เพราะว่าล่าสุดจริงก็คือมีการกำหนดพิธีวันชาปนกิจออกมาเรียบร้อยแล้ว
แต่ว่าอยากพาไปดูเรื่องของคดีก่อนละกัน

ตั้งแต่ที่ตำรวจแถลงไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเรื่องแผลเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยนะคะ
ล่าสุดวันนี้เนี่ยคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยกรรมเนี่ย
ยื่นหนังสือถึงพบตรพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุข
เพื่อร้องทุกข์กล่าวโทษทีมตำรวจที่ทำคดีคุณแตงโม
สี่คนด้วยกัน คือพลตำรวจโทจิรพัฒน์พลตำรวจตรีวสันต์พลตำรวจตรีไพศาล
แล้วก็พันตำรวจเอกจาตุรนพลตำรวจตรีภัยศาลกับพันตำรวจเอกจาตุรนเนี่ย
โดนข้อหากระทำผิดฐานละเว้นการปฏิบัติต่อหน้าที่
เรื่องก็คือที่ไม่ชันสูตรการเสียชีวิตหนึ่ง เป็นการไม่ได้ชันสูตรควบคู่กับคดีหลักตามระเบียบ
และการนำพยานหลักฐานเท็จเข้าสู่สำนวนการสอบสวน การไม่อายัดเรือแล้วก็ไม่ตรวจสารเสพติดของแซน
รวมถึงแถลงข่าวอันเป็นเท็จคือคุณอัจฉริยะบอกว่ามันถือว่าเป็นการสร้างความเสื่อมเสียให้กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เลยอยากจะเรียกร้องให้ย้ายทั้งสี่คนนี้ ย้ายเพื่อตั้งการสอบสวนวินัยร้ายแรงไว้ก่อน
ทีนี้คุณอัจฉริยะบอกมีคลิปเด็ดอีกแล้ว รู้มาว่าที่นิติเวชเนี่ยค่ะ ที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาล อีกแล้วเหรอ
มีคลิปที่มีการเอาร่างคุณตังโมออกมาเพื่อสร้างบาดแผลเพิ่มจำได้ไหมคะที่มันมีประเด็นเรื่องแผลว่า
ตอนแรกสุดเลยเรารู้มาว่ามีแผลใหญ่ที่ต้นขาแล้วก็แผลยิบย่อยรวมแล้วเนี่ยสิบเอ็ดแผล
สักพักหนึ่งมันเพิ่มเป็นยี่สิบสองสักพักหนึ่งมันเพิ่มเป็นยี่สิบหกในวันแถลงล่าสุด
เขาบอกว่าเขามีคลิปในการนำร่างออกมาสร้างหลักฐานเท็จด้วยการทำบาดแผลเพิ่ม
เพื่อให้อ้างว่าบาดแผลเข้ากันได้กับใบพัดเรือ
คุณอัจฉริยะบอกว่าบาดแผลบนร่างคุณแตงโมมีเกินสิบเอ็ดจุด
ซึ่งเป็นการถูกมีดคัตเตอร์และมีด

จะไปแถลงข่าวพร้อมกับคลิปวีดีโอด้วย
ตอนนี้กำลังประสานเรื่องของสถานที่อยู่
อยากให้ทุกคนเนี่ยไปติดตามดูคลิปก่อนแล้วกันจากเพจเฟซบุ๊ก
ของนายแพทย์ธวัชชัยกาญจนริน
อดีตศัลยแพทย์โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า
แล้วเดี๋ยวจะมีการแถลงข่าว เก้า พฤษภาคมนี้

เดี๋ยวต้องรอก็ต้องรอดูว่ามีไม่มีจริง
เป็นการนำร่างออกมาสร้างบาดแผลเพิ่ม

เป็นการคลิปแค่เข็นร่างคุณแตงโมออกมาเฉยหรือเปล่า

เพื่อเพื่อที่จะสรุปสำนวนว่าบาดแผลเข้ากับใบพัดได้พอดี

อ้าวคุณไปเอารูปของใครมาเทียบ
บอกว่าเนี่ยเป็นแผลที่เกิดจากใบพัดเรือเหมือนกันจากต่างประเทศ

คุณก็มาบอกว่าอ๋อคือมันหาภาพไม่ได้

นั่นก็เป็นคำเหตุผลชี้แจงของทางตำรวจ

เดี๋ยวต้องรอดูคลิปจริงค่ะเก้าพฤษภาคมว่ามีไม่มี
อัจฉริยะจริงเขาดูสงสัยตั้งแต่วันที่ตำรวจมีการแถลงเรื่องนี้เนาะ
แล้วก็ออกมาพูดแบบชัดเจนมากว่า
สงสัยอย่างที่แผลบอกทำไมตอนแรกมีสิบเอ็ด
ไปยี่สิบสองแล้วมายี่สิบหกเขาก็พยายามตามหาความจริงเรื่องนี้
ไปหนึ่งสัปดาห์ก็ออกมาพูดเรื่องนี้แล้วเดี๋ยวรอดูว่าวันที่เก้าจะว่ายังไง
แต่ก็ทำอะไรไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหมจะเผาแล้วนี่

ใช่ค่ะ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม วันนี้พี่เอค่ะ พี่เอสุภาชัยโพสต์รูปภาพกำหนดการพิธีฌาปนกิจ
บอกว่าจะมีกำหนดการวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม บ่ายสองโมงถึงบ่ายสามโมงครึ่ง
สถานที่ก็คือที่เดิมที่ที่ตั้งใจไว้ตั้งแต่แรกก็คือคริสตจักรมาทอดิสรังสิตคลองสี่ที่ปทุมธานี
แต่ว่าทางเจ้าภาพเขาบอกว่าด้วยเรื่องของมาตรการป้องกันโควิดต่างเนี่ย
สงวนสิทธิ์การเข้าร่วมนะคะให้กับครอบครัวญาติแล้วก็บุคคลใกล้ชิดที่ได้รับเชิญ
ก็ หลายคนใจหาย ก็วันที่ ร่างนางก่อนไปเผาก็สามเดือนพอดีเนาะ

เพราะว่าก็น่าจะเป็นร่วมเป็นเจ้าภาพด้วยอยู่แล้วนะคะตั้งแต่พิธีไว้อะไร
เขาบอกที่นั่นจะไม่ได้ใหญ่มากอย่างตอนที่สวดอย่างนี้
ไม่เรียกว่าสวดตอนที่จัดงานไว้อะไรอย่างนี้ใหญ่

มาตรการโควิดเพราะว่าสมมติถ้าไปอะก็ต้องมีการเว้นระยะห่างที่นั่งอะไรอย่างงี้อีกมันที่มันไม่พออะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืมก็รอทั้งคดี แล้วก็พิธี แตงโมสันเขื่อน ปริน ค่ะ คือช่วงนี้วนอยู่ตรงนี้เลยนะ
รองหัวหน้าพักประชาธิปัตย์คุณปรินค่ะ
วันนี้ก็มีการเดินทางเข้าพบเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ

แต่ไปนู่นเลยค่ะเชียงใหม่รอบนี้

หลังจากหญิงสาวอายุ ยี่สิบห้า ปี
เขามีการเข้าแจ้งความร้องทุกข์
ต่อพลตำรวจตีธวัชชัยพงวิวัฒนาชัย
ท่านเป็นผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ที่กองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่

ภูมิกับการสพเมืองเชียงใหม่ก็มีการเปิดเผยบอกว่า
ทางพนักงานสอบสวนประสานไปที่คุณปริน
หลังจากสืบสวนแล้วพบว่าน่าจะมีพฤติกรรมกระทำความผิดจริงค่ะ
เลยมีการติดต่อให้มารับทราบข้อเก่าหา
เนื่องจากว่าเหตุมันเกิดที่เชียงใหม่
ในข้อหากระทำอนาจารย์
ผู้เสียหายต่อหน้าธารกำนัน
ซึ่งขั้นตอนของพนักงานสอบสวนสพเมืองเชียงใหม่ก็คือ

แล้วก็นำตัวขออำนาจศาลฝากขังทางระบบออนไลน์
พร้อมกับคัดค้านการประกันตัวค่ะ

หญิงสาวอายุยี่สิบห้าปีเขาให้การว่าเมื่อสองปีก่อน
รู้จักกับคุณปรินครั้งแรกที่งานสัมมนาในจังหวัดเชียงใหม่
ซึ่งคุณปริงเขาได้รับเชิญมาร่วมงาน
จากนั้นเนี่ยก็มีการแลกเบอร์ติดต่อกันเอาไว้ค่ะ

คุณปรินเนี่ยติดต่อมาว่าจะเดินทางมาสัมมนาที่จังหวัดเชียงใหม่อีก
ตนเองก็สนใจก็เลยเดินทางไปที่โรงแรมที่จัดงาน
แต่พอไปถึงปรากฏว่ามันไม่มีงานค่ะ
มันไม่พบว่ามันมีการจัดงานหรือว่าไม่มีใครที่มาร่วมงานเลย
โดยคุณปิงเขาก็เลยบอกว่าเอานะไปรอที่ห้องก่อน
ก็พาไปที่ห้องซึ่งน่าจะเป็นห้องพักค่ะ
แล้วก็จะมีการชวนคุยเรื่องของการศึกษา
ขอดูลายมือผู้หญิงคนนี้ก็เห็นว่าท่าทางไม่ดีแล้ว
เพราะว่าเขาเริ่มเข้ามานั่งใกล้แล้วก็ประชิดตัวแล้วเนี่ยนะคะ

คุณปินวิ่งตามมานะคะลงมือลวนลามก่อจูบ
ตนก็เลยผลักออกแล้วก็วิ่งหนีมาที่ลานจอดรถ
กลับไปถึงบ้านปุ๊บก็ไปเล่าให้คุณแม่ฟัง

เพราะว่ากลัวเรื่องของอิทธิพลของคุณปรินที่เป็นนักการเมือง
ล่าสุดนายพีรนันวงสวัสดิ์ทนายความ

เพื่อยื่นคำร้องขอประกันตัวคุณปิน
โดยสารให้ประกันตัวนะคะเป็นเงินสดวงเงินหนึ่งแสนบาท
ก่อนที่เขาจะเดินทางลงมาจากห้องสืบสวนสอบสวนแบบหน้าตาเรียบเฉยค่ะ

ขึ้นรถเอาผ่าสีดำป้ายแดงแล้วก็ออกไปอย่างรวดเร็ว
แล้วก็ปรากฏว่าคุณปรินเนี่ยค่ะ
มีการเตรียมจะฟ้องกลับแจ้งความเท็จทุกคดี
แล้วก็หมินประมาททุกรายด้วยนะคะ
คือเขามีการมอบหมายให้นายเพียรนันวงสวัสดิทนายความเขาเนี่ยค่ะ
แล้วก็หัวหน้าคณะทำงานทีมกฎหมาย
ให้รวบรวมข้อมูลที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นพยานบุคคล
พยานเอกสารรวมถึงพยานนิติวิทยาศาสตร์
ที่เกี่ยวข้องจะเอามาต่อสู้คดีค่ะ
แล้วก็มีการมอบหมายให้ทางทีมกฎหมายเร่งรวบรวมข้อมูลสำคัญ

ในข้อหาแจ้งความเท็จต่อบุคคลที่มีส่วนเกี่ยวทุกคน

หรือว่าในข้อหามินประมาททุกคดีโดยเร็วที่สุดนะคะ
ตอนนี้กลายเป็นว่ารวบรวมคดีต่างนานา
เขาบอกว่าเพื่อที่จะปกป้องสิทธิของตัวเอง

เพราะว่าจริงในช่วง วันสองวันที่ผ่านมา

โอเคเดี๋ยวจะไปทำงานที่เหมือนยินยอม

ก็ต้องดูไอ้ข้อความพวกนี้มันจะมา
มันคือจริงไม่จริงหรือยังไง
เพราะว่าตอนนี้คุณปีนี้ต้องเดินทางหลายจังหวัดประหนึ่ง
หาเสียงเลยนะ หาเสียงใน

หลักก็คือเพชรบุรี กรุงเทพค่ะ หลักๆอยู่ที่สนลุมพินี ที่กรุงเทพสนลุมพินีเนี่ยประมาณสิบ สิบสามรายมั้งคะรายแล้วก็สิบสี่กับสิบห้าก็คือเพชรบุรีกับเชียงใหม่ซึ่งก็ ไปเชียงใหม่ต่อแล้วเดี๋ยวยังมีอะไรอีก
ติกรรมมันเกิดขึ้นในที่ระโหฐานจริงไหมเพราะว่าถ้าสมมุติ
ข่ายข้อกฎหมายแล้วอาจจะหลุดได้หรือว่าเรายินยอมหรือว่า
ยังไงอันนี้คือในข้อกฎหมายน่าจะต้องไปสู้กันในชั้นศาลอืม
วันนี้คนก็ไปติดตามว่าใบตองเป็นใครหรืออะไร
ไปหาเดี๋ยวเดี๋ยวคงจะมีไล่เรียงกันในไทยรัฐนิวโชว์ แต่ขณะเดียวกันเขาบอกอ้าว อืม

โดยการโฆษณาโดยได้ลงบันทึกประจำไว้เป็นหลักฐาน
กว่านายพงศกรจะนำหลักฐานการโอนเงิน
ที่อ้างว่าเฮ้ยคุณโอนเพื่อจ่ายนักข่าวนะ

ไม่ไม่แกไปพูดไปพูดคล้ายๆปรึกษาไม่ไม่ได้ ไม่ไม่ไม่ได้จ่ายเงินอะไรเลยแกไปพูดปรึกษาว่าทำไงซอฟลงได้ไหม อะไรเงี้ย เออกลางดึกเลยก็ไม่ไกลกันประมาณสามสี่กิโล ท่านท่านมาสองคนกับคนขับรถ ขับรถมาหากลางดึกเลย ท่านมาคนเดียวครับ เขาพูดเลยใช่ไหมท่านพูดเลยใช่ไหมเรื่องเงินสามแสนว่าถ้าจ่ายเงินสามแสนอะไรเนี่ย ไม่ไม่พูดไม่พูดไม่พูดไม่พูดเรื่องปิดข่าว
ไม่พูดเรื่องอะไรแกเท่าแต่พูดอย่างเดียวว่า
ถ้าจ่ายเงินให้ใบตองสามแสนแล้วส่วนสื่อเนี้ย

ถ้าจะเอาเท่าไหร่ก็ให้บอกมาลองเคลียร์ดูลองลองสอบถามดู
ข้างหน้าค่ะ นะฮะในขณะเดียวกัน
อย่างที่เขาบอกว่าหลักฐานการโอนเงินอยู่ไหนล่ะ
เพราะหลักฐานการโอนเงินว่าที่จ่ายให้นักข่าวอะ
แล้วก็ขอให้ตำรวจแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย
พิสูจน์ข้อเท็จจริงให้กระจ่างหน่อย
หากได้รับความร่วมมือแล้วก็ไม่มีการพิสูจน์ข้อเท็จจริงที่ถูกต้อง

เพราะพวกเขาทุกคนบอกเฮ้ยเขาก็เสียเครดิตกันเยอะพอสมควรนะ

พักกันสักครู่นึงค่ะเดี๋ยวกลับมาใส่ไข่กันต่อค่ะ

เนอร์มิสทีน ไปค่ะ เอาละ
เห็นคลิปนี้กันแล้วหรือยังคะทุกคน

ยูราคาก็มีหลักล้านแหละ

ใช่ไม่ใช่แล้วคิดว่าในโลกนี้ไม่มีใครรวยกับคุณเหรอ

โพสต์เอาไว้นะคะลองดูคลิปกันก่อนดีไหมคะ
มึงโดนไง เข้าไงอะ มึงมาดิ มึงมาดิ มึงลงมาดิ เออ

เออแล้วประเด็นคือชูนิ้วกลางให้เขาด้วยนะ
โทรเก่งจริงก็ลงมาสิโห พี่มดเดือดแทน
พี่มดเดือดแทน ไม่ใช่ อารมณ์เสียนะเห็นแล้วมันอาร

คนที่เขารวยกว่านี้ก็มีตั้งเยอะตั้งแยะเขาจะไม่จะทำสันดอนอย่างนี้เลยอะ อืม
คือจริงคุณจะขับรถแพงแค่ไหนสักประมาณสี่สิบห้าสิบหรือเป็นร้อยล้าน

นี่มันคือการเหยียดชนชั้นคนซึ่งมันไม่ควรมีอยู่ในสังคมไทยแล้วนะคะ
เรื่องของเรื่องก็คือคลิปนี้เนี่ยมันเป็นร้านอาหารร้านหนึ่ง

คือผู้ชายคนนี้เขาขับรถเข้ามาเราได้คุยกับลูกชายเจ้าของร้านที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะคะคุณจตุพล
เขาเล่าบอกว่าคู่กรณีเนี่ยขับบีเอ็มป้ายแดงมาจอดที่ทางเข้าร้าน
ตอนนั้นมีรถน้ำแข็งจอดอยู่ที่ตรงทางเข้านี่แหละเขาเอาน้ำแข็งลงไงที่ร้าน
แล้วก็มีรถลูกค้าที่ทานอาหารเสร็จแล้วกำลังจะออกคันสีดำที่ถอยออกไปเนี่ยค่ะคือรถลูกค้า
ทีนี้ปรากฏว่าบีเอ็มป้ายแดงอะขับขวางทางเข้าออกทางพนักงานเขาก็เลยเดินไปยกมือว่าบอกขอโทษนะครับ
ถอยรถให้หน่อยได้ไหมครับพอดีลูกค้าในร้านจะออก
บีเอ็มคนนี้ก็ขึ้นมาก่อนเลยบอกทำไมทำไมต้องถอยออกผมก็ลูกค้าเหมือนกันน่ะ อุ้ยตาย
ผมก็เป็นลูกค้าเหมือนกันซึ่งพนักงานที่เดินไปบอกก็เลยเดินกลับไปที่ร้าน
แล้วหนุ่มคนขับบีเอ็มเนี่ยก็ไม่พอใจก็เลยขับรถเดินหน้าเข้ามาในร้านมาต่อว่ารถน้ำแข็งเสียหายหาย
แล้วก็อย่างที่เห็นเนี่ยค่ะตะโกนด่าเขาว่าไอ้คนจนด่าอะไรอย่างนี้
คือลูกชายเจ้าของร้านเขาพูดเลยนะบอกว่าผมเสียความรู้สึกมาก
คุณจะไม่กินร้านผมไม่เป็นไรนะแต่คุณจะพูดคนรวยคนจนอะไรอะ
ก็คือคนเหมือนกันป่ะ มนุษย์คือมนุษย์เท่ากันป่ะเรามีความเป็นคนเท่ากันนะ ถูก
ไม่สมควรมาด่าทอกันแบบนี้ผมเปิดร้านมาสิบกว่าปี
ลูกน้องผมทุกคนบริการลูกค้าเป็นอย่างดียกมือไหว้ทุกคน
คือเจ้าของร้านพูดเลยว่าถ้าคุณเห็นข่าวนี้
คุณอยากแสดงความรับผิดชอบคุณอยากจะเออคุณอาจจะคิดว่าตอนนั้นอารมณ์หัวร้อนไปหน่อยคุณอยากจะ
หรืออะไรยังไงคุณก็ช่วยออกมาขอโทษให้สังคมรับรู้หน่อย

ออกมาขอโทษแล้วเหมือนเขาส่งเป็นข้อความมาให้ค่ะ
จริงเขาบอกเขาจะแวะเข้ามานั่นแหละเพียงแต่ว่า
เขาบอกว่าเนี่ยผมต้องกลับกรุงเทพคืนนี้นะครับ
ติดงานเลื่อนไม่ได้จริงหวังว่าจะมีโอกาสไปฝากท้องเป็นลูกค้าที่ร้านนะครับ
วันนี้ก็ตั้งใจไปทานจริงขอบคุณครับ

คือคุณพูดกับเจ้าของร้านทำนองว่าแบบ

แต่จริงคือถ้าทางคนขับรถบีเอ็มอยากจะชี้แจง
ฝั่งมุมของตัวเองก็ชี้แจงได้นะคะ
ณตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นมันมีเหตุผลอะไรยังไง

วันนั้นอาจจะมีการเข้าใจผิดหรือพูดจาว่าอะไรกันรุนแรงนิดนึงนะ

คนรวยคนรวยกว่าเราคือ

คนจนเขาก็ทำมาหากินหรือเปล่าว่าคนจนเขาก็ไม่ได้ไปจนอยู่บนหัวใครหรือเปล่า
เขาถึงได้ถามว่าจนแล้วไงอะเขาทำไมเขามีไม่เท่าคุณแล้วแปลว่าเขาไม่ได้มีความเป็นทนเท่าคุณ

อะไรแบบนี้นะคะ ก็แบบนี้ทัวร์ก็คงจะไปลงที่บ้านคุณล่ะค่ะไม่ต้องสืบเรื่องนี้
แน่นๆอยาก แจ้งนะคะ วันนี้ เจอข่าวข่าวเนี้ย มันก็สอนดาราได้เยอะเหมือนกันนะ มีกระทวน ใช่
เข้าใจว่ายุคทุกวันนี้เป็นยุคโซเชียลทุกคนจะต้องไปหาภาพทำคอนเทนต์กัน
เป็นแสนแสนไงพี่เวลาจะขึ้นทีหนึ่งถูกไหมล่ะ แต่วันหนึ่ง
สื่ออย่างเดียว ทุกคนสามารถออกสื่อได้หมด โลกมันเปลี่ยนไปแล้วไง ใช่
คุณไปทำอะไรเขามากเขาถ่ายคลิปประจานก็มีนะไม่ใช่ไม่มีนะใช่ค่ะวันนี้โลกมันเปลี่ยนไป
มันเป็นเรื่องที่เขาแชร์กันสนั่นแล้วก็มันน่าจะสอนพี่น้องวงการบันเทิงเราได้เยอะเหมือนกัน
พวกเราวงการบันเทิงอ่านกันแล้วเนี่ยก็สะดุ้ง

แต่อันนี้เราเข้าใจฮะมันยุคของการรีวิว

กับความในใจของผู้ประกอบธุรกิจ

การท่องเที่ยวทุกคนแทบจะล้มละลายกันเลย
ใช้กับผู้ประกอบการทั้งหลายแทบจะล้มละลายกันเลย
เมื่อมาต้องเจอกับดาราไทยที่อยากได้แต่ของฟรี
โดยโพสต์ดังกล่าวเนี่ยเขียนบอกเอาไว้ว่า
ทำไมดาราชอบมาขอเที่ยวฟรี

ตัวเองอ่านปุ๊บอู้กูรอดเพราะกูไม่เที่ยว
หนูไม่ขึ้นเรือยอชเพราะเมาเรือถูกเละเทะ
ทำไมดาราชอบมาขอเที่ยวฟรี

ทั้งที่รายได้ของพวกคุณในแต่ละงาน
มากกว่าเงินเดือนทั้งเดือนของคนบนเรืออีก

ยอดขายเรือมันไม่เหมือนยอดขายครีม

ไม่ต้องรีวิวก็มีลูกค้าเด้อ
แทนที่จะจ่ายเงินเหมือนลูกค้าคนอื่น
แล้วลงรูปให้ด้วยใจเป็นการช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้อง
นี่มันคือผลประโยชน์ไม่ใช่จิตกุศล
เอาแต่สร้างภาพว่าช่วยเหลือคนไม่ให้ตกงานอู้นะครับ

แล้วกูจะเจอกับคนพวกนี้ตลอดทุกซีซั่น
งานนี้ก็ชาวเน็ตก็พาคาดเดาว่าดาราเหล่านั้นเป็นใคร
เพราะว่าทุกคนก็จะพยายามไปตามหา

ใครนะใครกันขอหน่อยตัวย่อ
ก็ต้องเป็นโฟกัสกรุ๊ปที่ดาราที่ขึ้นเรือยอดอะค่ะ
แต่ว่า แต่ประเด็นคือเคสเนี้ยเขาให้ขึ้นหรือเปล่าเขา ขึ้นกันเยอะหรือเปล่า
ตกลง ฉันว่าอย่างนี้เขาไม่ให้ขึ้น ฉันว่า เขาไม่ได้พูด

คงแบบว่าโทรไปขอเขาเยอะ
ทำไมเดี๋ยวกรุ๊ปคืออาจจะเมื่อก่อนอาจจะใช้ดารากรุ๊ปที่หนึ่ง
ดาราเห็นปุ๊บอุ๊ยไอ้นี่ไปฟรีนี่
ไปบ้างกรุ๊ปสองกรุ๊ปสามกรุ๊ปสี่กรุ๊ปห้า
คงจะมีคนไปขอเขาเยอะขึ้น
ไอ้นี่ก็คือของขึ้นก็เลยระบายด่า
แต่ยังไม่ทันจะสรุปว่าเป็นดาราเป็นใครหรือเปล่า

เลยไม่รู้ยังไงเพราะว่าจริงในคอมเมนต์บางคนก็จะบอกว่าจริงแล้วเนี่ย
ถ้าปฏิเสธเขาไปอย่างกรณีที่เราถามว่าสรุปเขาไปหรือเขาไม่ไป
ถ้าปฏิเสธก็บอกทางเขาไปว่าเออ

ที่แบบเวลามีคนคอมเมนต์ก็จะมีทั้งสองมุมอะไรอย่าง
แต่ถามว่ามันก็จะมีกลุ่มที่
ก็แบบแนวพรีวิเลสก็แบบไปคอเขาแบบเหมือนอารมณ์แบบ
ก่อนหน้านั้นที่มีข่าวที่ดาราที่แบบชอบไปรีวิวร้านอาหารแล้วก็พาเพื่อนไปกิน รอบนึงเดี๋ยวพาแฟนเดี๋ยวพาแม่แฟนไปกินเจ็ดแปดรอบอะ อืม ใช่เหมือนที่จริงน่าจะช่วยกันเช่นว่าช่วงนี้ช่วยโปรโมทช่วยอะไรเนาะแบบว่าอืม แล้วก็ไม่ได้จ่ายเงินเขาไปกินฟรีของเขาอะไรอย่างเงี้ยก็มีหลาย กรณีหลายประเด็น
โควิดเนอะเหมือนกำลังฟื้นตัวก็แบบว่าเข้าใจแหละ
ที่จริงก็แบบเหมือนหลายคนมองว่าดาราเนี่ย

ก็เหมือนไปไม่ควรจะไปซ้ำเติมเขากับธุรกิจ
เหมือนฟิลประมาณว่าถ้าเกิดคุณจะไปอะจะช่วยก็คือโอเค
ไปช่วยคืออุดหนุนสนับสนุนเลย
แล้วก็อยากจะลงให้เพื่อเป็นกำลังใจกับพ่อค้าแม่ขาย

จริงก็คือขอส่วนลดเอาดีกว่า

มันคนเรือคนขับเรือ
คุณต้องการคนไปดูแล
ไหนจะชูชีพไหนห่วงยางไหนอาหารบนเรืออีก

ให้เป็นส่วนลดเราโอเค เราจ่ายเงินเอาส่วนลดโอเค

แล้วแต่ละคนก็ไม่ใช่แต่ละคนก็
ไม่ใช่กินเป็นพิธีนะโอ้โหตอนนอนดู ถ้าลองไปกินเนี่ย

อ๋อเธอยังไม่เห็นมาใหม่แล้วนะ นะ มาใหม่เหรอ
หน้าที่คอยดูแลคอยอยู่แล้วก็คอยดูดวงให้ฉันด้วย

ใครตั้งชื่อให้เขา ป้อมวินิตส่งมาให้

นี่ในโลกแบบว่าโซเชียลตอนนี้ก็คือ
แบบประทับใจผู้หมวยคนนี้มากค่ะ
หมวดบอสนะคะมีการแชร์คลิปวิดีโอต่างนานาออกไป
เมื่อผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งเขามีการแบบโพสต์ภาพเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยค่ะ
กำลังนอนราบประคองศีรษะผู้ได้รับบาดเจ็บ
เล่าแบบนี้นะคะโดยข้อความเนี่ยระบุบอกว่าขอชื่นชมในตำรวจศัลยบัตรท่านนี้ค่ะ
ที่เข้าช่วยเหลือผู้บาดเจ็บจากอุบัติเหตุจราจรรุนแรง ซึ่งเข้าบล็อกคอผู้บาดเจ็บ
ในวิธีนอนราบไปกับพื้นแล้วก็ใช้มือทั้งสองข้างเนี่ยค่ะ
ประคองศีรษะเอาไว้ตามหลักการของ พี เอช ที แอล เอส โดยไม่ได้รังเกียจแล้วก็ไม่ต้องห่วงตนเองว่าพื้นถนนน่ะมันจะร้อนไหม
เปียกไหมหรือว่ามีเศษวัสดุแหลมคมอะไรแล้วก็ยังอยู่บนถนนสายหลักอะค่ะ
ที่ยังมีรถวิ่งสัญจรกันไปมารอเจ้าหน้าที่ของร่วมกับตันยูเข้ามาใส่
Cervical Hard Cover นะคะ ก็คือตำรวจแบบนี้เนี่ยขอชื่นชม แล้วก็ยกย่องให้เป็นแบบอย่างนะครับ
เหตุเกิดในท้องที่อำเภอพระประแดงต่อมาแฟนเพจดราม่าแอดดิกอะค่ะ
ก็ระบุถึงหมวดบอสบอกว่าแมนนวลอินไลน์
ท่านี้เนี่ยเราจะใช้ในการประคองหัวของคนที่ได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะไม่ให้ศีรษะเนี่ยค่ะขยับเขยื้อนจนกว่าเจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยจะเอาอุปกรณ์ต่างๆมาใส่ที่ปลอกคอแล้วก็อุป
เหลือเนี่ยมาถึงก่อนถ้าไม่ทำแบบนี้เนี่ยค่ะแล้วขยับตัวคนที่ได้รับบาดเจ็บที่คอเมื่อไหร่หรือว่ากระดูกสันหลังเขาเนี่ย
มันอาจจะทำให้อาการหนักจนถึงขั้นอัมพาตได้
ก็ขอแสดงความชื่นชมตำรวจท่านนี้ด้วย อืม
แสดงว่าท่านฝึกมาท่านรู้ว่าจะต้องแบบมีการช่วยเหลือในเบื้องต้นทำอะไรยังไงบ้าง
บอกว่าแบบถ้าเจอคนประสบอุบัติเหตุแบบนี้คือเข้าไปช่วยได้แต่ว่าอย่าขยับตัวเขา
เพราะเราไม่รู้ว่าเขาเจ็บตรงไหนยังไงบ้างถ้าเกิดสมมุติขยับผิดปุ๊บเอ้า
ทับเส้นประสาทขึ้นไปหนักกว่าเดิมอีกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เดี๋ยวช่วงหน้าเต็มเต็มกับศรีกาตองเห็นไหมเราไป เขามาทุกเบรกเลยนะ
มาทุกเบรกจริง เออสีกาตองมายังไง แอปเดินสายเหมือนกันนะ
เพราะว่าหนุ่มลวงฉันหรือเปล่าก็ไม่รู้เธอ สรุปได้สัมภาษณ์ไหม
นางให้ฉันเอารถไปรับแล้วให้คนขับรถไอ้เข้ติดต่อประสานรถไปรับเรียบร้อย
นางไม่มาค่ะ หนุ่มหนุ่มหนุ่มวางยานะหนุ่มวางยานะ อ้าว
พี่หนุ่มบอกว่าให้โทรศัพท์ไม่ใช่เหรอคะเป็นโฟนอิน
ก็แบบว่าปรากฏว่าตอนแรกนางจะมาเอง เขาบอกเขาจะมาทีแรกแล้วก็ไม่มา
ไม่มานางเอารถไปรับ แม่ก็เลยสัมภาษณ์แม่รัตนายาวเลย
เดี๋ยวกลับมาฟังสักครู่เดียวค่ะ ใช่อย่างที่รู้
ปกปิดซ่อนผิวเนียนกริบด้วยรองพื้นและแป้ง Cover Matte จากเคที่ดอ
ไปค่ะ ไปดูคลิป สุดอ้อนศรีกาตอง

ใช้คำว่าสุดอ้อนเพราะต้องอ่านหัวข่าวแบบนี้
ฉันกำลังเล่าข่าวอะไรอยู่อะ
ลองไปดูได้ไหมคะพี่อะขอลองไปดูก่อนได้ไหม
ข่าวอะไรอยู่วะแบบว่าจริงนะแบบหลบวะกินกับพระแล้วยัง
กลายเป็นคนดังได้อีกหรอ พี่ดูคลิปก่อน
Official แล้วก็ใบตอง เอฟ ซี ค่ะ
คือหลังจากที่มีคลิปเสียง จากกับพระ อดีตกาโตะนั่นแหละนึกออกไหม

ก็มีคนไปขุดประวัติว่าเขาเป็นใครทำอาชีพอะไร
แล้วก็พบว่าโอเคเขาเคยเป็นพริตตี้

แล้วก็ยังเคยคบหาดูใจครูรัก
ครูรักที่แบบเป็นครูสอนการแสดงค่ะ
ชายก็ถึงขั้นแบบว่าอย่าขาดกับภรรยา
แต่คบกันสั้นนะฮะแค่สามเดือนก็เลิกลากันไป
ทั้งหมดทั้งมวลนั่นน่ะ พอพัก พี่มดสายตาคือพอพัก จบแล้วเหรอ ไม่แต่ถาม
ไปต่อที่ข่าวอื่นเลยเหรอ ทำไมนะ ไม่ต้องบอกอย่างนี้ก่อนคือ คนก็เข้าไปติดตามคนเข้าไปเลย เขาเป็นคนหน้าตาดี
ยอดวิวอะมันไม่ได้แปลว่าแบบคือคือยอดวิวคือคนอยาก
เข้าไปดูแต่เจตนาในการเข้าไปดูแบบไม่เคยรู้จัก
อยากเห็นอยากดูหรือว่าชอบดูอันนี้มันมันต่างกันมันแล้วแต่
แต่ละคนมีจุดประสงค์ในการเข้าไปดูต่างกัน
เพียงแต่ว่าใครเข้าไปดูมันก็ขึ้นเป็นยอดวิวหมดอะไรอย่างนี้
คืออุ๊บวิริยะเขาบอกว่าจริงว่าบางคนก็ถามว่า
ถามจริงนะคุณอุ๊บวิริยะเนี่ยเมื่อวานที่คุณหนุ่มกัญชัย

ซึ่งมันก็กลายเป็นประเด็นเนาะ
จนเกิดแบบว่าทั้งคู่เนี่ยว่าจริงแล้วเนี่ยคุณอุ๊บวิริยะ
ถามจริงว่าทำอะไร คุณตอง
คุณอุ๊บวิริยะเขาเปิดเผยนะฮะว่า
ก่อนจะฟาดแรงไม่ขอสนับสนุนคนชั่ว

ทำไมเธอพาคนอย่างนี้ไปออกรายการทีวงทีวี
นึกออกป่ะซึ่งฟังแล้วมันก็ดูแบบว่าเอาจริงนะเหรอวะเรากำลังอ่านข่าว พระหน้าตาดีกินกับผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยหรอแล้วก็มันสนุกกันจริงๆเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บอกว่าจริงๆแล้วก็อุ๊บก็บอกเขารู้อะไรถูกอะไรผิดแล้วก็ไม่ได้อยู่เบื้องหลังการแฉผ้าผ้าเหลือง
หลายคนสงสัยว่าเป็นผู้จัดการตองหรือเปล่านะเขาบอกขอออกมายืนยันการันตี confirm เลยว่า
ไม่ได้เป็นผู้จัดการส่วนตัวหรือรับงานอะไรใดทั้งสิ้น
ไม่ได้อยู่เบื้องหลังน้องตองแต่เรากับแม่ตองเนี่ย
รู้จักกันตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดนางว่าอย่างนั้น
เคยเห็นกันมาตั้งแต่เด็กแล้วก็ดูแลกันมา
พอโตมาก็เจอบ้างตามงานเพราะเขาเป็นเด็กหน้าตาสวยตัวเล็ก
ก็มาประกวดแบบแต่เรื่องการทำงานวิถีชีวิตของเขาเนี่ย
ไม่ได้ยุ่งพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้เขาก็ไม่ได้มาปรึกษา
จริงเราได้ยินข่าวมานานแล้วแต่เราไม่เอาด้วย
เพราะเป็นเรื่องของพระสงฆ์องค์ขเจ้า นางว่าอย่างนั้น
ขยาดเลยบอกว่าทางที่ดีคนที่จะมาช่วยเขาได้คือหมอปลา
หลังจากนั้นเขาก็ได้ไปคุยแล้วก็มีหลักฐานยืนยันว่ามีเรื่องราว
มีเรื่องมีราวแล้วก็ในที่สุดตัวเขาเองเขาก็ตัว
ตัวใบตองเองก็อยากไปออกรายการโหนกระแส
ซึ่งมีหมอปลาแล้วก็พระย้อยทีแรกตองเขาจะไม่ไปเพราะว่าเขากลัว
คราวนี้รายการติดต่อไปเขาก็เลยไปเขาก็เลยบอกขอโทษ
พระพุทธศาสนาคุณอุ๊บบอกงั้นนะ
แล้วก็สังคมที่ทำให้เกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอะไรอย่างนี้
เขาก็ขอโทษกลางรายการพี่หนุ่มแต่จริงแอบงงเหมือนกันที่คุณอุ๊บบอกว่า

เกี่ยวกับเรื่องวงการสงฆ์ที่หมอปลาตอนนี้แบบว่าขึ้นชื่อติดอันดับมาเลยค่ะ
เขาบอกทุกวันนี้ไงที่หมอปลามพูดไงว่าวงการสงฆ์น่ากลัวกว่าผีอีก

เฮ้ยพระสงฆ์เราใส่ซองใส่อะไรกันทีเดี๋ยวนี้เราไม่ใช่
ไม่ใช่เมื่อก่อนเราเด็กเรายังใส่บาทยี่สิบบาท

กว่าเราจะได้คนทั่วไปกว่าจะได้เงินร้อยหนึ่งก็ยากนะ
ลองไปดูฉันเคยไปนั่งดูเออเขาใส่บาทกันอะ
คือมันก็ต้องแบบมีปัจจัยอะสามสิบ ห้าสิบอะไรอย่างนี้
อย่างเงี้ย บวกลบคูณหารวันหนึ่งหลายร้อยนะ เนาะ ค่ะแล้วก็เด็กนะ อะ
หรือว่าโรคแพ้ภูมิตัวเองนะคะก็คือเป็นมายาวนานกว่ายี่สิบปีแล้ว
อยากจะบริจาคไตตัวเองพร้อมมากเขาก็รอให้คุณหญิงแมงมุมยอมรับเนี่ยแหละค่ะ
แข็งแรงดีมากเหลืออย่างเดียวให้คุณแมงมุมยอมรับ
จะได้ไม่ต้องรอรับบริจาคจากผู้เสียชีวิตนะคะ
แมงมุมยังไม่ยอมนะคะเพราะว่าห่วงตาแก่ถึกอย่างเรา
บอกเท่าไหร่ว่าเราสบายมากก็ยังไม่ยอม
จากนี้ก็ยังมีการเผยภาพอบอุ่นของเด็กนะคะ
ที่มีการยืนรายล้อมอยู่ข้างกายของคุณหญิงแมงมุม
พร้อมกับแคปชั่นบอกว่าน้องกับหลานมาเป็นยาชูกำลัง
งานนี้เนี่ยก็มีเหล่าคนดังแล้วก็แฟนคลับแห่เข้ามาคอมเมนต์

มุมเป็นมานานแล้วนะฮะตั้งแต่ตอนนั้นอย่างที่พี่เล่า
นางก็อยู่ตรงข้ามเพราะว่าต้องนอนอยู่ที่โรงพยาบาลสี่ปีอะค่ะสี่ปี
คือเวลาฉันไปเฝ้าย่าเบื่อฉันก็ไปนั่งคุยกับแมงมุมอย่างเงี้ย

ค่ะ พาทุกคนไปส่องแฟชั่น Met Gala สองพันยี่สิบสอง กันหน่อยเขาบอกว่าอลังการมากๆนะคะ
คือยุคนั้นเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นยุคแฟชั่นที่แบบ อู้ฟู่หรูหราช่วงปลายยุคศตวรรษที่ สิบเก้า ถึงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ ค่ะ
เราก็เลยรวบรวมภาพคนดังที่เบลคไลฟ์ลีใช่ไหมนี่เบลค
จริงชุดเขาเนี่ยเป็นสีแดงทีแรกแล้วก็เปลี่ยนออกมาเป็นชุดนี้ได้
เมื่อกี้เห็นไหมคะที่เป็นสีแดงแล้วพอปลดโบปลดอะไรออกมาปุ๊บนี่เป็นสีเขียวเป็นชุดนี้
ยวมากนะคะซึ่งงานนี้คนดังไปกันแบบคับข้างจริงแต่ไฮไลท์ต้องยกให้สาวคนนี้จริง
เรียกเสียงฮือฮาและแฟลชจากตากล้องแบบ ไม่รู้จะรัวยังไงแล้วจ้า เนี่ยไกล

ไม่ paint ค่ะใช้ paint เอา paint แล้วก็แล้วก็มีแบบปิดปกปิดตรงแบบบริเวณ ปลายสุดยอดเหลี่ยม สุดยอด

มีไม้อันนี้ด้วยนะไม้เท้า เป็นแบบเฟี้ยวๆความนางแบบอะ ความคาร่าน่ะ คาร่าไงจะใครล่ะ
เอาละพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่กับข่าวใส่ไข่ก่อนขอรบทรงชาตินะฮะ
ไปกันก่อนครับสวัสดีครับ ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สวัสดีค่ะ สดกว่าไทย เพิ่มเวลา
สวัสดีค่ะ